เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาที่ชนบุรีค่ะ
ปัญหาเรื่องของสามีภรรยาตีกันเนี่ยมันมีบ่อยจริงนะคะ
แต่ส่วนใหญ่เหตุการณ์มันจะมีที่มาที่ไปเช่นความเมา
อันนี้ก็เหมือนกันสามีภรรยาดื่มเหล้ากันเมากัน
แล้วมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะตัวสามีถึงขั้นลงไม้ลงมือกับภรรยา
แล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยาแบบรุนแรงมาก
ภรรยาบอกว่าก็ฮึดสู้เอามือเนี่ยบีบคอสามีเลยนะคะ

แต่ภรรยาบอกว่าขอหลบไปตั้งสติแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ไม่หนีไปไหนสุดท้ายไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ในห้องเช่าซอยทีคามาตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
นี่คือผู้เสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนเลยนะคะ
นายพิพบขยันการอายุสี่สิบแปดปี
เป็นคนงานเรือประมงแล้วก็ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะ
เสียชีวิตอยู่บนเตียงที่คอเนี่ยมีรอยเขียวช้ำนะคะ
ในห้องก็มีร่องรอยของการทะเลาะกัน
เพราะว่าข้าวของเนี่ยโอ้โหกระจายเต็มไปหมดเลย
คนก่อเหตุก็คือภรรยาค่ะนางสาวตรีรัฐจำนองอายุสี่สิบเอ็ดปี
หลังก่อเหตุเธอบอกว่าหลบไปตั้งสติแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจที่โรงพักเมืองชนบุรีนะคะ
จากการสอบถามญาติผู้ตายญาติบอกว่าปกติ
ทั้งคู่เขากินเหล้าด้วยกันบ่อยกินเหล้าทีไรทะเลาะกันเป็นประจำ
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนเดิมคือกินเหล้ากันแล้วก็ทะเลาะกัน
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันค่ะ
ขวางปลาข้าวของในห้องไม่มีใครกล้าไปช่วย
ไม่มีใครไปดูไปห้ามเพราะว่าได้ยินเสียงแบบนี้อยู่บ่อย
สักพักหนึ่งเสียงเงียบโอ้โหฝ่ายชายเสียชีวิตเลยนะคะ
ภรรยาบอกว่าก็โมโหอะถูกฝ่ายชายตบตีเลยพลั้งมือ
บีบคอบีบคอจนสามีตายคามือเลยค่ะ
หลังเกิดเหตุนายยุทธขยันการพี่ชายของผู้ตาย
บอกว่า ตัวน้องชายเขากับภรรยาเนี่ยอยู่ที่ห้องเช่านี้มาสี่ปีแล้ว
ปกติก็รักใคร่กันดีนะคะขยันทำมาหากิน
แต่น้องชายก็ชอบดื่มเหล้าจริงแหละก็ยอมรับ
พอเมาก็ชอบด่าภรรยา
ส่วนตัวมองว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันอาจจะเป็นเพราะฝ่ายหญิงหึงหวงมากกว่า
ไม่ใช่แค่เรื่องของการเมาแล้วทะเลาะกันธรรมดา
เหมือนกับฝ่ายหญิงเห็นฝ่ายชายแชทคุยกับผู้หญิงคนอื่น
ก็เลยโมโหบีบคอจนตายคามือแล้วก็ตายอยู่บนเตียง
ก็ไม่ได้แค้นใจหรือว่าติดใจอะไรนะ
เพราะว่าเหมือนกับเป็นเวรกรรมที่ทั้งคู่ทำกันมา
คนผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดก็ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายไป แต่ที่พอจะรู้มามันเรื่องผู้หญิงครับ
คนคุยคุยแชทโทรศัพท์แล้วเมียเขามาจับได้ ตอนเขาหลับเปิดโทรศัพท์ดูแชท ก็เลยเป็นอย่างนั้นนะแต่ผมไม่รู้เขาไปให้การตำรวจยังไงผมไม่รู้เขาก็ดีนะจริงๆเขาก็ดีอะ เขาก็ไม่เนี่ยเขารักผัวเขา แต่เขาเพิ่งมาอยู่รู้สึกว่าสามปีใช่ไหม น่าอยู่ในสามปีเพิ่งมาอยู่ด้วยกันไม่มีลูกไม่มีอะไรด้วยกัน
น่าจะเกิดจากผู้ หญิงเนี่ย แล้วก็เรื่องเรื่องโดนด่าโดนอะไรน่าอาจจะมีสะสมไว้อย่างนั้น มันก็มีหลาย ๆ อย่างหลายประเด็น สะสมแบบ
ร้อยตำรวจเอกหญิงบุญสิตาหาสินรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองชนบุรี
ก็สอบปากคำตัวภรรยาที่ก่อเหตุอีกรอบนึงนะคะเธอก็สารภาพว่าพลั้งมือ
ที่ก่อเหตุก็เพราะว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายก่อนจริง
ช่วงค่ำก่อนเกิดเหตุตัวเธอขี่รถจักรยานยนต์ไปรับสามีที่กินเหล้าอยู่กับเพื่อนท้ายซอย
พอกลับมาถึงห้องเช่าก็มีการคุยกันเรื่องลูกสาวของสามีที่เป็นลูกติดของสามี
เข้าใจว่าลูกสาวของสามีมายืมเงินสามีก็ตอบกลับไปว่าลูกสาวไม่ได้มายืมเงิน
อย่าสติแตก หลังจากนั้นก็เลยเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะสามีเมา
เธอก็นั่งดูทีวีอยู่นอกห้องสามีเอาเท้ามาถีบหลังเธอค่ะ แล้วก็ต่อยเธอทำร้าย
กายเธอรุนแรงมาก เธอก็เลยดันสามีเข้าไปในห้องแล้วก็ปิดประตู ขังสามีไม่ให้ออกมา
โวยวายค่ะทุบหน้าต่างแล้วก็ปีนออกมาจากห้อง
แล้วก็จับหัวเธอโขกพื้นปูน จับหัวเธอโขกโต๊ะมานั่งที่อยู่ในห้อง
เธอก็วิ่งหนีเข้าไปในห้องนะคะจากนั้นเนี่ยก็สู้กัน
อดรัดฟัดเหวี่ยงกันเธอบอกว่าเธอพลิกตัวขึ้นมาคร่อมสามีได้
ลักษณะแบบนี้ค่ะตามภาพกราฟิกแล้วเธอก็บีบคอสามี
เธอบอกว่าพลั้งมือไม่คิดว่าสามีจะตาย
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวที่แบบโอ้ยไปจับได้ว่าสามีคุยกับผู้หญิงคนอื่น
แชทคุยกับคนอื่นจับได้สามีนอกใจเลย
ฆ่าสามีเธอบอกมันไม่ใช่อย่างนั้นสาเหตุก็คือนี่แหละ
มันเรื่องของความเมาแล้วเธอถูกสามีทำร้ายร่างกายก่อน
แล้วเธอสู้แต่สุดท้ายสามีถูกเธอบีบคอตายเลยนะคะ

ไม่เคยไม่เคยสนใจเรื่องป่าวส่วนเขา
นี่ค่ะตัวภรรยาเขาก็เปิดแผลให้ดู
ให้ทีมข่าวของเราดูเลยนี่นะคะที่แขนก็เป็นรอยช้ำเบอร์เรอเลย
คือเธอก็พยายามจะยืนยันว่าเธอถูกสามีทำร้ายร่างกายแบบรุนแรงมากจริง
เธอก็เลยฮึดสู้ไปแต่ก็อยู่กันสองคนอะสามีภรรยาสามีก็ตายไปแล้ว
ก็ไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงนะคะแต่ตัวภรรยายืนยันแบบนี้
ว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายก่อนนี่ค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในห้องเช่าที่เกิดเหตุนะคะ
เพื่อนบ้านก็ไปดูการทำแผนกันเยอะเลยนี่ค่ะ
การทำแผนเริ่มจากประตูหน้าห้องนอนที่เธอบอกว่าเธอพยายามขังสามีเอาไว้ในห้อง
แล้วก็ที่หน้าห้องด้วยนะคะคือจุดที่เธอบอกว่าถูกสามีจับหัวโขกพื้นนี่ตรงนี้นะคะ
ทำแผนไม่นานแล้วก็ไม่มีเหตุวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นแต่คนแถวนั้นก็มามุงดูกันเยอะ
คนในพื้นที่บอกว่าจริงแล้วฝ่ายหญิงเขาก็เป็นคนนิ่ง
ไม่ได้พูดจาอะไรกับใครเยอะ ไม่ได้ปากร้ายอะไรด้วยแต่ฝ่ายชายเนี่ยชอบกินเหล้า
เวลากินเหล้าทีไร ก็มาทักทายเพื่อนบ้านดีนะ
แต่ถ้าวันไหนดื่มหนักเนี่ยจะกลายเป็นอีกคนนึงเลย

ข้าวของที่เขาเก็บไว้ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะหนีหรือเปล่ายังไง
มีเสื้อผ้ากระเป๋าเสื้อผ้าตำรวจมาที่บ้าน มาบอกว่า เจ้าทุกข์อะ
คนที่กระทำไปมอบตัวที่นู่นให้ตำรวจมาดู
ตอนเช้าก่อนที่เขาวันที่เขาจะเสียเนี่ยก็ยังทำงานอยู่ด้วยกันอยู่เลย
เขาผัวเมียพ่อกับพ่อกับแม่เลี้ยงเขาก็ทำงานด้วย
ผมก็ไปช่วยเขาทำเขายังหยอกเล่นกันอยู่เลย
เลี้ยงลูกมายิงอะไรอย่างเงี้ยเราทราบไหม

ไม่น่าจะใช่เรื่องนี้ ไม่น่าจะใช่หรอก เพราะว่าเราอย่างในมุมของลูกๆก็ไม่ได้เป็นความ ใช่
ใช่ไม่เคยรบกวนน้องไม่เคยรบกวนอยู่
ส่วนลูกชายของผู้ตายค่ะอายุยี่สิบหกปีนะคะ
ก็ไปรอรับศพพ่อเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดใหม่พระยาธรรม
ลูกชายบอกกับทีมข่าวของเราว่า เขาพักอยู่กับแฟนสาวที่บ้านหลังนี้ด้วยนะคะ
แต่ก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมแม่เลี้ยงถึงทำกับพ่อขนาดนี้
ถึงขั้นบีบคอพ่อจนพ่อเสียชีวิต
แต่ถ้าถามว่าตัวพ่อกับแม่เลี้ยงเนี่ยทะเลาะกันไหม
ก็ยอมรับว่าก็ทะเลาะกันบ่อยตามภาษาสามีภรรยาที่ผ่านมาพ่อดื่มเหล้าก็จริง
แต่เมาแค่ไหนก็ไม่เคยทะเลาะรุนแรงแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุลูกชายของผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งแฟนที่บ้าน
ตอนนั้นก็เลยไม่ได้อยู่บ้านก็เลยไม่รู้ว่าพ่อเสียชีวิตตอนไหน
คิดว่าพ่อนอนอยู่ในห้องด้วยซ้ำมารู้จากตำรวจนี่แหละ
ว่าพ่อเสียชีวิตโดยที่แม่เลี้ยงเป็นคนก่อเหตุ
ส่วนประเด็นที่แม่เลี้ยงไปบอกกับตำรวจว่าลูกติดพ่อไปขอยืมเงินเนี่ย
ลูกคนนี้เขาบอกเขาไม่รู้นะไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
ลูกติดพ่ออีกคนนึงเป็นผู้หญิงอะนะ ลูกชายคนนี้บอกว่า
คือน้องสาวคนนี้เป็นคนละแม่กันด้วยก็เลยไม่รู้ว่าเขามายืมเงินจริง
ตามคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุหรือเปล่าตำรวจก็เลยบอกว่า
เบื้องต้นก็คุมตัวนางสาวตรีรัฐภรรยาผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ไปฝากขังต่อสารจังหวัดชนบุรีนะคะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะคะ
แล้วก็จะต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมหาหลักฐานเพิ่ม
ว่าสาเหตุเป็นลักษณะแบบนี้จริงไหมนะคะ